สมุทรประการซิตี้นะครับวันนี้จะไปเยือนโปรลิสเทโล
วันนี้เนี่ยถ้าสมุทรประการซิตี้เนี่ยเก็บสามแต้ม
ก็จะแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงได้เหมือนกันอืมต้องบอกว่า
ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าจับตานะครับสำหรับสมุทรปราการ
เพราะว่ามีทางด้านอิชิด้วยนะครับแต่ว่าดูความพร้อมของคู่นี้กันก่อนนะครับ
ด้วยสกอร์สองต่อสองทั้งสองนัดนะครับทำให้ตอนนี้มีสามแต้มอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดของตารางนะครับ
วันนี้จะเจอกับการท่าเรือความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับ
ขณะที่แกนหลักคนอื่นๆนะครับก็ต่างฟิตสมบูรณ์นะครับ
ก็พร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ด้วยนะครับทั้งสองคนนี้
ส่วนคนอื่นครับก็ยังนำทัพโดยสุพรรณทองสงสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้ว
ไปดูที่การท่าเรือกันบ้างนะครับที่เพิ่งคว้าชัยเป็นเกมแรก
เกมที่แล้ว สองต่อศูนย์ ก็ทำให้มีห้าแต้ม
จากการลงสนามสามเกมนะครับสำหรับความพร้อมของทีมเยือนในเกมนี้นะครับ
โอ่งดูสิเฉลิมแสนก็แข้งตัวหลักยังคงฟิตแล้วก็สมบูรณ์พร้อมที่จะลงสนามนะครับ
ก็จะนำโดยฟิลิปโรเลอร์ธนบุญเกษารัตน์ปกรณ์เปรมพักบดินผาลาสกิโอซัวเรสรวมไปถึงเนลสันโบนิยาด้วยนะครับซึ่ง
สถิติการเจอกันนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับการท่าเรือเนี่ยฟอร์มแจ่มกว่าเยอะเลยนะครับ
เอาชนะสุพรรณบุรีได้ทั้งสองเกมไปกลับเลยนะครับสี่ต่อศูนย์แล้วก็สองต่อศูนย์นะครับ
แล้วก็การเจอกันห้านัดหลังสุดเนี่ยการท่าเรือก็ยังดีกว่านะครับชนะได้สี่เกมแล้วก็แพ้หนึ่งเกมนะครับ
ก็ถือว่าสถิติคมทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะครับ
หวังพาทีมปลดล็อกเอาชนะเกมแรกในหลีกให้ได้นะครับ

เกมล่าสุดนั้นก็เปิดบ้านชนะทรูแบงคอกไปสามต่อหนึ่งนะครับ
คุมทีมสามนัดยังไม่แพ้ใครด้วย

มีโอกาสจะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเดี่ยวในสัปดาห์นี้นะครับ
เกมนี้ก็จะนำโดยเจริญศักดิ์วงกร

ส่วนชัยวัฒน์ศรีนาวงกองหน้ากัปตันที่เจ็บไปก็
มีโอกาสได้คืนสนามในเกมนี้นะครับ

ฟุตบอลไทยลีกในค่ำวันนี้นะครับเย็นวันนี้นะครับ

แล้วก็เมืองกาลยูเนเต็ดพบกับเกษตรศาสตร์ส่วน สิบเก้านาฬิกานะครับ
ซอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับที่ทำผลงานผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้าย
เตรียมเดินทางกลับบ้านในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับ
หลังจากที่ทำเอกสารต่างๆครบแล้วโดยจะเดินทางจากลิทัวเนียไปยังตุรกีก่อนนะครับ
แล้วก็จะต่อเครื่องมาที่กรุงเทพใช้เวลาจากตุรกีถึงกรุงเทพเนี่ย
ประมาณสิบชั่วโมงนะครับก็จะถึงไทยในวันที่ยี่สิบแปดกันยายนนะครับ
เวลา สามโมงยี่สิบห้านาทีโดยทีมไทยนะครับก็ยังรอลุ้นในเรื่องของการลดช่วงเวลากักตัวจาก สิบสี่ เป็น เจ็ด วันนะครับ
ที่จะมีการประชุมจากรัฐบาลในวันจันนี้สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วนั่นเอง
ส่วนสุภวุฒิเถื่อนกลางครับกองหน้าทีมชาติไทยที่ค้าแข้งในประเทศญี่ปุ่นกับนาโกย่าโอเชียนนะครับ
ก็จะแยกย้ายบินเข้าญี่ปุ่นเลยทันทีนะครับ ครับขณะที่สุทินบัวตูมนะครับ
ผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก็ได้มีการสรุปตัวเลขโบนัสของทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
ก็เป็นจำนวนเงินหกล้านบาทนะครับก็มาจากสมาคมกีฬาฟุตบอลสามล้านบาท
แล้วก็กลุ่มเพื่อนสุธินอีกสามล้านบาทนะครับ